กระเป๋าใบนี้กระเป๋าสำเพ็งหลากสีแล้วเนี่ย
ชาวเน็ตเขาก็ไปขุดคุยมาอีกว่าจริงแล้ว
แบรนด์แฟชั่นแบบไทยๆเนี่ยเคยไปปรากฏบนรันเวย์มาแล้ว
จะมีอะไรบ้างไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
เมื่อปี สองพันสิบเอ็ด เริ่มนำมาแชร์ในโลกออนไลน์มากขึ้น

ผ้าถุง แต่สวยนะ ผ้าถุงไทยจ้า ใช่สวยงามนะคะ
ก็ไปปรากฏอยู่ในแฟชั่นโชว์ที่บาเซโลนาเมื่อปีที่แล้วนะคะ
เป็นผลงานที่ดีไซเนอร์ชาวสเปนเนี่ย
เป็นการตอกย้ำว่าจริงแล้วเนี่ยแฟชั่นสไตล์ไทย
ที่เป็นถุงสำเพ็งที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้
ดีไซเนอร์สเปนเขาชอบอะไรไทยหรือเปล่า?
บาเลน เซียก้า ดีไซเนอร์ก็เป็นคนสเปนนะนั่น น่ะสิ
เขาอาจจะ แบบชื่นชอบลายอะไรบางอย่าง อา
ว่าสีสันที่สดใสอะไรประมาณนี้นะคะ
พูดถึงอีกหนึ่งกระแสที่หลายคนสงสัยว่า
เอ๊ะ เราหิ้วกระเป๋าแบบนี้ไปเนี่ยละเมิดลิขสิทธิ์หรือเปล่า

หรือว่าเอ๊ะทางบาลองเนี่ยเป็นการมาละเมิดลิขสิทธิ์ความคิดคนไทยหรือเปล่า
ค่ะนี่ท่านอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญานะคะ
ท่านนันทวันสกุลตนาคท่านถือเองเลยค่ะ

ปลอดภัยค่ะออกมายืนยันแล้วนะคะว่า
จริงๆแล้วเนี่ย กระเอ่อกระเป๋านี้ที่ผลิตโดยฝีมือคนไทยเนี่ย
สามารถหิ้วไปใช้งานต่างประเทศได้โดยเฉพาะสหภาพยุโรปนะคะ
แล้วก็ไม่ถือว่าละเมิดลิขสิทธิ์หรือทรัพย์สินทางปัญญาด้วย
เพราะว่าจริงเขาบอกว่าเอ๊ะสรุปก๊อปหรือเปล่าบาลองนะคะ
ไม่ได้เป็นการเรียนแบบ เพราะว่าแม้จะมีลักษณะคล้ายคลึงกันเนี่ย

ไปฟังเสียงของท่านอธิบดีกรมทรัพย์สินทางปัญญากันค่ะ
จริงแล้วมันเป็นถุงที่ใช้กันทั่วไปนะคะ
แล้วก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันเป็นของใครใครเริ่มขึ้นมา
ไม่ได้ขายแต่ในเมืองไทยด้วย ประเทศเพื่อนบ้านก็มีใช้
แล้วก็คิดว่าประเทศจีนก็มีใช้เช่นกันค่ะ
ฉะนั้นจะบอกว่าละเมิดอะไรของใครไหม

ยืนยันว่าใช้ที่ยุโรปได้แน่นอนค่ะ
รับรองว่าไม่ผิดไม่มีคนมาจับแน่นอนค่ะ
นี่ไงคะก็ชัดเจนนะคะว่าไม่ไม่ใช่ค่ะ
ความคิดของใครคนใดคนหนึ่งใช้กับหลายประเทศค่ะ
คือการที่จะเป็นการละเมิดลิขสิทธิละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา
ต้องเป็นความตั้งใจที่จะลอกเลียนแบบ
เพื่อให้คนสับสน ว่าเป็น่ ยี่ห้อนั้นๆ ใช
เช่นจะต้องมีโลโก้ที่คล้ายกัน
ใช้ วัสดุที่เหมือนกันรูปทรงที่ เหมือนกันใช่ค่ะอ๋อ

ถ้าเกิดสมมุติว่าเจ้าของถุงสีรุ้งเนี่ย

ท่านอธิบดีบอกแล้วเมื่อวานเนี่ยผู้สื่อข่าวก็ถาม
แล้วเราจะฟ้องบาเลนเซก้าได้เปล่า

เขาก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะให้คนสับสน

คืออาจจะได้แรงบันดาลใจ

ว่ากระเป๋าสำเพ็งกระเป๋าสีรุ้งเนี่ย

เราก็ถือกันมานานยี่สิบสามสิบปีแล้วนะ

ถึงเราเนี่ยรณรงค์ติดแฮชแท็ก
เช้าข่าวชัดโซเชียลมาใน Instagram ด้วย